แต่ถ้าใครอยากเห็งอยากปังโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้า
ขยับมาฟังทางนี้วันนี้หมอไก่พพาธินี
จะพาไปกราบไหว้ขอพรกับหลวงปู่หลิวที่ขึ้นชื่อว่าใคร
มากราบไหว้ที่นี่แล้วเรื่องของการค้าขายเนี่ยจะสมหวังประสบความสำเร็จ
อย่ารอช้าพบกับหมอไก่กับช่วงพิกัดเฮ่ง
ขอพรก็เรื่องการค้าขายครับศรัทธาอยู่แล้วครับพี่
พอดีเห็นในโซเชียลก็เลยยิ่งศรัทธาไปใหญ่
ก็ผ่านมาบ่อยนะคะเวลาไปทำงานหรือเราไปเที่ยวอย่างเงี้ย
เราก็จะมากราบท่าน โดยเฉพาะเข้าพรรษาและออกพรรษาศรัทธามากค่ะ

สวัสดีค่ะ พิกัดเฮงวันนี้นะคะ หมอไก่ยืนอยู่ที่วัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมค่ะ
ที่วัดนี้นะคะมีสิ่งที่เป็นที่สุดซ่อนอยู่ด้านในค่ะ
วันนี้เราเลยไม่พลาดที่จะพาคุณผู้ชมมาขอโชคขอพรที่นี่

และด้านหลังหมอไก่นี้นะคะเป็นรูปปั้นขององค์หลวงปู่หลิวค่ะ

ส่วนในเรื่องของประวัติและปาฏิหาริย์ขององค์หลวงปู่หลิว

แต่ก่อนอื่นค่ะเดี๋ยวหมอไก่ไปเอาดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาองค์หลวงปู่หลิวก่อนนะคะ

คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมสงสัยไหมคะว่าทำไมขาของพญาเต่าเรือนค่ะ
มีการยื่นออกมานอกฐานนะคะ
ที่มานะคะตอนที่มีการสร้างองค์พญาเต่าเรือน

มีการเคลื่อนย้ายเข้ามาในพระอุโบสถแห่งนี้
แต่ว่าตอนที่เคลื่อนย้ายค่ะมีการวางไว้ตรงฐาน

ขาของพญาเต่าเรืองก็ไม่เข้าไปอยู่ตรงฐานสักทีนะคะ
เปรียบเสมือนกับว่าหลวงปู่ค่ะได้มีการดลบันดาลนะคะให้ขาของพญาเต่ามีการยืดออกมา
เพื่อที่ว่าจะให้สาธุชนค่ะมีการมารับพรจากองค์หลวงปู่

ก็ต้องมาทำการลอดใต้ท้องพญาเต่าเรือนค่ะ

จะทำให้เราอายุยืนมีสุขภาพที่แข็งแรง

เดี๋ยวเรามาลอดใต้ท้องพญาเต่ากันเลยค่ะ
หลังจากที่เราได้พูดถึงเรื่องของพญาเต่าเรือนและเรื่องของปาฏิหาริย์นะคะที่เกิดขึ้นกับองค์หลวงปู่หลิวแล้วค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะหมอไก่จะมาพูดถึงประวัติความเป็นมาขององค์หลวงปู่หลิวค่ะ

เป็นกุฏิเก่าที่องค์หลวงปู่หลิวใช้ในการปลุกเสกวัตถุมงคลค่ะ
สำหรับประวัติขององค์หลวงปู่หลิวนะคะ เดิมทีท่านเป็นคนจังหวัดราชบุรีค่ะ
และในช่วงวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ ท่านได้ตัดสินใจบวชค่ะ
ได้ทำการละทิ้งทางโลกนะคะแล้วก็ได้ทำการไปฝากตัวค่ะ
เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐและพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์วัดสวนขันค่ะ
เพื่อเป็นการฝึกวิชาอาคมเพิ่มเติมค่ะ
สำหรับหลวงปู่หลิวนะคะท่านได้มีการละสังขารในวัย เก้าสิบห้า ปีในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ค่ะ
ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของวิชาอาคมของหลวงปู่หลิวนะคะเราต้องไปอีกที่หนึ่งเลยค่ะ
นั่นก็คือที่ซุ้มวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่หลิวค่ะเดี๋ยวตามหมอไก่มาเลยค่ะ
ในวันนี้นะคะหมอไก่มีแขกรับเชิญค่ะ
แขกรับเชิญนะคะก็คือพี่เปิ้ลค่ะพี่เปิ้ลนะคะเป็นลูกศิษย์วัดไร่แตงทองค่ะ
และมีโอกาสได้บวชเรียนในสมัยที่หลวงปู่หลิวยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
สวัสดี ค่ะพี่ เปิ้ลพี่เปิ้ลคะอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของวัตถุมงคลค่ะ สวัสดี ครับ

ที่เคยแบบเกิดเรื่องราวปฏิหาร บ้างอะคะพี่ อ่า
รุ่นที่เอาเท่าที่คนยังจำได้ก็จะเป็นรุ่นนี้
มีกำไรปีห้าหนึ่งครับรุ่น จิ๋ว ค่ะ
ที่ผู้หญิงขับรถตกน้ำเจ็ดชั่วโมงแล้วไม่เป็นไรครับ
เป็นรุ่นนี้เลย ใช่ไหมคะ ใช่ครับองค์ เล็กๆจิ๋วๆ

ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่เปิ้ลมากๆเลยค่ะ

ผมก็มีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับประมาณสัก สองสาม ปีที่ผ่านมา
คือก็ขัดสนไม่มีค่าเทอมให้ลูก

ก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ผ่านวัดมา
เลยเอ่ยปากว่าหลวงปู่ช่วยหน่อย
ก็มาซื้อลอตเตอรี่ก็เลยถูกไปสี่ใบ
สามตัวหน้าและสามตัวท้ายได้ตรงนั้นให้ลูกไป
ทั้งหมดคือเรื่องราวของวัดไร่แตงทองและหลวงปู่หลิวในวันนี้ค่ะ
สัปดาห์หน้าหมอไก่จะพาไปเฮงต่อที่ไหน

พาที่นี่นะคะและแน่นอนว่าคำตอบต่างอยู่ในช่วงพิกัดเฮงหมดแล้ว

คุณอยากให้หมอไก่พาไปดูพิกัดเห็งที่ไหน
ตอบคำถามมาให้ครบทั้งสองข้อนะคะ
หนึ่งท่านผู้โชคดีได้รับไปแน่นอนค่ะ